คุณผู้ชมค่ะดราม่ามาเสิร์ฟร้อนๆอีกแล้วค่ะ
แต่เป็นดราม่าแบบมันไม่น่าจะเป็นดราม่านะแต่ก็ทำให้มันเกิดดราม่านะคะ
สำหรับคู่นี้คุณก้อยแล้วก็คุณตูนนะคะคือสองคนนี้เดินทางไปที่ประเทศสเปน
แต่ก็ด้านค่ะมีคนเข้าไปคอมเมนต์โยงใยถึงโครงการเก้าคนละเก้าด้วยนะ
เข้าใจไปว่าคุณตูนคุณก้อยเนี่ยเอาเงินจากที่วิ่งเรียรายชาวบ้านเนี่ย
เอองานนี้ค่ะก็มีชาวเน็ตบางส่วนเข้าไปชี้แจงนะ
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคุณเบลชัยชาญค่ะ
ผู้ร่วมโครงการเก้าคนละเก้านั่นเอง
ขอชี้แจงด้วยความน้อยใจนะคะ
ว่าพี่ตูนเนี่ยได้สปอนเซอร์ตัวเครื่องบินจากการบินไทย
อยากให้หาข้อมูลก่อนมาคอมเมนต์ต่อว่า
แล้วก็โครงการเก้าคนละเก้าที่ทำก็เพื่อหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลตามชุมชน
เงินค่าสมัครร่วมกิจกรรมแล้วก็บริจาคทั้งหมดนะคะก็มอบให้กับโรงพยาบาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนตูนกับก้อยนะก็บินกลับไทยค่ะแล้วก็มาร่วมวิ่งเก้าคนละเก้าในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้นะคะ
ที่ภาคอีสานเริ่มสตาร์ทที่จังหวัดขอนแก่นค่ะยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอเอาใจช่วยอีกแรงแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
เออนะคนจะทำดีนะแต่ก็ยังมีมารมาผจญนะ
ก็คิดกันไปนะคะคือคุณต้องคิดก่อนนะว่าคุณตูนก็ทำงานมาถึงขนาดนี้

แล้วตัวคุณเองจะสบายใจมากขึ้นนะคะ